พุ่มต้นไม้เงินทองจัดเป็นส่วนหนึ่งของงานครัวตองซึ่งหมายถึงงานที่มีการประดิษฐ์ข้าวของเครื่องใช้ที่ทำจากทองเหลือง
โดยพุ่มต้นไม้เงินทองนี้ถือเป็นงานครัวตองประเภทพุทธศิลป์ที่เป็นการสืบทอดวัฒนธรรมธรรมเนียมประเพณีของการทำเครื่องใช้เพื่อการบูชาในทางพระพุทธศาสนาที่มีความงดงาม
และพุ่มต้นไม้เงินทองนี้ยังเป็นเครื่องแสดงถึงวิถีแห่งการสืบสารงานซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของทางล้านนาในการประดิษฐ์และอนุรักษ์งานหัตถศิลป์
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน